ในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม

อย่างเมื่อวานช่วงประมาณเย็นค่ำ

คือฝนมันตกหนักมากแล้วเสาไฟฟ้ามันก็หัก
หากมาทับรถได้รับความเสียหายหลายคันเลยนะคะ

แถวหน้าวัดพุทธบูชาเกิดเหตุเสาไฟฟ้า
มันหักล้มลงมาแล้วมาทับรถยนต์
ทีนี้จังหวะนั้นนะคะไฟมันลุกไหม้ขึ้น
สามแม่ลูกที่อยู่ในรถเนี่ยนะคะรีบวิ่งออกมาหนีตาย

เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องหน้ารถนี้กันค่ะ
โอ้โหคุณจังหวะนี้
ใช่คือฝนมันตกลงมาหนักแล้วเห็นไหมคะ
พอหลังจากที่เสาไฟฟ้ามันล้มมาทับเนี่ย
มันมีเป็นลูกไฟพลึบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ในวงกลมสีแดงนี่คนขับรถนะ
เขาก็พยายามที่จะเปิดประตูหนีตายออกมาจุดตรงนี้ค่ะ
เป็นบริเวณหน้าวัดพุทธบูชา
ช่วงแยกบางมดพัฒนาที่ถนนพระรามสองนะคะ

ก็ต้องระดมกำลังไปไปดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้
แล้วก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เพราะว่าพอเสาไฟฟ้ามันล้มมาทับรถยนต์สีขาว
แล้วเกิดประกายไฟคนขับที่อยู่ในรถ

หมายเลขทะเบียน สี่กไก่ชชแปดสี่ศูนย์หนึ่ง กรุงเทพมหานครนะคะ
ก็มีคุณแม่คือนางจอมใจเล็กมณีอายุ สี่สิบห้า ปี
มาพร้อมกับลูกสาวสองคนนะคะ
ยังเล็กอยู่เลยสิบเอ็ดขวบกับเก้าขวบ
แล้วสามแม่ลูกก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอดมาได้อย่างบุดหวิด
เดี๋ยวไปฟังเสียงที่คุณแม่เนี่ย

ตกใจว่าอะไรก็หันไปมองลูกปรากฏว่ามันมีประกายไฟแล้วก็ควันเต็มรถเลยก็เลยดึงลูกวิ่งออกมา แล้วสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆไฟก็ท่วมรถเลย อ๋อ แล้ว ตอนที่เสา

จากพระรามสองนะคะคุณผู้ชมมาที่ซอยลาดพร้าวหกสิบสี่กันบ้างเนี่ยมันเกิดเหตุคือเสาไฟฟ้ามันล้มลงมาทั้งหมดสิบต้นแล้วมาทับรถของชาวบ้านที่เขาจอดกำลังจะรอเข้าซ่อมที่อู่รถจอดรอจะเข้าร้านสะดวกซื้อจอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อก็ได้รับความเสียหายรวมถึงบ้านเรือนประชาชนเนี่ยนะคะเสียหายอีกสามหลังซึ่งไม่มีผู้ใดบาดเจ็บไม่มีคนเสียชีวิตนะคะคือสรุปแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยเสาไฟสิบต้นรถของ
ชาวบ้านเนี่ยสิบกว่าคันนะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงก็ต้องเร่งตัดกระแสไฟก่อนนะคะดูสิคะคือกลัวจะเกิดอันตรายแล้วก็ได้จ่ายกระแสไฟให้กับประชาชนในซอยลาดพร้าวหกสิบสี่ได้ใช้ตามปกติยกเว้นในซอยลาดพร้าวหกสิบสี่แยกสี่ซอยเดี่ยวก็คาดว่าจะเคลื่อนย้ายแล้วก็ซ่อมแซมได้เสร็จในวันนี้เพราะว่าเหตุการณ์